มีชื่อเรียกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ซึ่งก็ก็ต่อเป็นผู้แต่งตั้งขึ้น

มีชื่อเรียกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้ง

ในระหว่างเวลาที่มีการดำเนินการเลือกตั้ง

ผู้ตรวจการเลือกตั้งมีอำนาจจับกลุ่ม

กล่าวคือผู้ตรวจการเลือกตั้งมีสถานะเป็น
เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา

ผู้ตรวจการเลือกตั้งที่กำหนดเอาไว้คือ
ข้อ หนึ่ง ตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ที่ดำเนินการเลือกตั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ข้อ สอง ตรวจสอบการกระทำความผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับการเลือกตั้งและพักการเมือง

มิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม

ข้อ สี่ ปฏิบัติงานอื่นตามระเบียบ

กกตผู้ใดที่ขัดขวางการ
ปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้ง
จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

และถ้ามีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย

ผู้ตรวจการเลือกตั้งจะได้รับเงินเดือน ห้าหมื่น บาท
และสามารถมีผู้ช่วยปฏิบัติงานได้หนึ่งคน
ที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมกันนี้ยังสามารถเบิกค่าใช้จ่าย
ในการเดินทางไปปฏิบัติงานได้อีกด้วย